อุ้ยวันนี้มวลคักมาทำพิธีขอฝนค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมาแห่นางแมวมาขอฝน
แต่เทวดาเจ้าขา ผลที่จะขอนี่ อยากจะขอน้ำดิ
ไม่ได้ขอลมพายุกับลูกเห็บแบบนั้นไม่เอาค่ะ
และมันมีความเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชม
อะนี่ให้ดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหมแดงเข้มขนาดนี้
ภาคอีสานตรงนี้ก็แดงเข้มเหมือนกัน
จังหวัดมหาสารคามช่วงนี้ร้อนจัดเลยคุณผู้ชม
เกิดจากอะไรอย่างแรกเลยลมหนาวไปแล้วหย่อมความร้อนกลับเข้ามาแทนที่
และแถมพื้นที่อื่นๆมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาเอาความชื้นเข้ามา
แต่ลมเนี่ยที่พัดพาเอาความชื้นเข้ามาเนี่ยเขาไปไม่ถึงข้างบนไงเขาอยู่แถวนี้ค่ะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
ทำให้วันนี้ภาคใต้ช่วงเช้าเช้าไม่มีฝนแต่เริ่มก่อตัวในทะเลตรงนี้และหลังจากนั้นช่วงเที่ยงมาเลยค่ะ
สาดเข้ามาในพื้นที่เลยค่ะตกยาวไปนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยตกยาวไปจนถึงช่วงเย็น
จะบอกว่าภาคใต้อะเขาเริ่มฤดูร้อนเออเขาเริ่มฤดูฝนแล้วนะส่วนภาคอื่นก็รอไปช่วงประมาณปลายเดือนแหละถึงจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ฝนมาแบบนี้คลื่นเอ้ยอ่าวไทยตอนล่างจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหรือว่าฟังคำประกาศของทางการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ